กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าจะผ่านข่าวเศร้าของครอบครัวสหวงมาถึงสองปีแล้วนะคะ
กับการสูญเสียพระเอกชื่อดังคุณปอทฤษฎีไปนั่นเอง
แต่ว่าบรรดาแฟนคลับที่ยังคงรักคุณปอแล้วก็รักครอบครัวสาวง
ยังคงมาร่วมทำบุญครบรอบสองปี
การเสียชีวิตของปทฤษฎีสหวงพระเอกหนุ่มขวัญใจมหาชน
ที่ได้เสียชีวิตจากอาการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกขั้นรุนแรงเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม
ก็ได้จัดขึ้นที่บริเวณสาลายอดเมืองเจริญด้านข้างเจดีบรรจุอัฐิของคุณปอทฤษฎี
ค่ะภายในวัดธรรมธิธารามหรือว่าวัดป่าหลังโรงเลื่อยนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะมีบรรดาญาติพี่น้องแฟนคลับประชาชนนะคะ
รวมไปถึงคนคุ้นเคยในจังหวัดบุรีรำและก็ต่างจังหวัดใกล้เคียงค่ะ
ทยอยเดินทางกันมาร่วมงานอย่างต่อเนื่องนะคะ
ขณะเดียวกันที่โบแวนด้าและน้องมะลิพาขวัญก็ได้เดินทางมายังศาลายอดเมืองเจริญพร้อมด้วยครอบครัวสาวงเช่นเดียวกัน
เพื่อประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลค่ะ
โดยวันนี้ค่ะคุณโบและน้องมะลิสวมชุดคู่แม่ลูกสีขาวลูกไม้ค่ะ
โดยรอบเจดีก็ได้มีการตกแต่งด้วยต้นปอแดงนะคะ
ตอนนี้ก็ออกดอกบานสะพรั่งเลยทีเดียวค่ะ
รายล้อมไปด้วยภาพถ่ายของพระเอกหนุ่มในอิริยบทต่างนะคะ
ที่ได้เดินทางมาร่วมงานทำบุญนี้นะคะ
ก็ได้นำดอกไม้พวงมาลัยมากราบไหว้แล้วก็ถ่ายรูปกับเจดีของคุณปอด้วยค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นของครอบครัวและก็คนรักคุณโบแล้วก็คุณปอนั่นเองค่ะ
คุณโบแวนด้าบอกเลยนะคะว่าพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลครบรอบสองปีให้กับปอในวันนี้
ไม่ได้พิเศษหรือว่าแตกต่างจากปีที่ผ่านมาค่ะ
แต่ว่าที่พิเศษก็คือความรู้สึกระหว่างคุณปู่คุณย่า
แล้วก็ครอบครัวสหวงที่มีต่อตัวเธอแล้วก็น้องมะลิ
ที่เหนียวแน่นแล้วก็อบอุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็จะมีการทำบุญแบบง่ายๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับเฉพาะเพื่อนของปอ
นี่ก็จะเรียกว่าเป็นลักษณะที่มันมันต่างจากปีที่ผ่านมา
เวลาผ่านไปก็ยังได้เห็นความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้ที่แน่นแฟนมากยิ่งขึ้นนะคะ
มีความรักความอบอุ่นแล้วก็ได้ติดตามพัฒนาการความน่ารักของน้องมะลิด้วยค่ะ